ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

คุณผู้ชมครับเคยได้ยินโฆษณาที่บอกว่า

จริงแล้วเนี่ยถ้าเราคิดถึงวัฒจักรนี้ให้ดี

ถ้าเราเครียดเราก็จะกินเหล้า

และนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่ติดเหล้าอย่างหนัก
และมีความยากจนเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตมาแล้ว

ชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
แต่ก่อนผมเคยกินเหล่าเมาหมดมือหมดคืน

ปล่อยให้แต่เมียเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเลี้ยงครอบครัวอยู่ผู้เดียว

บ่มีบ่ได้หรอกกูจะกิน ไปมาดู

จังไดร้านเขาปิดเบิดแล้ว ไปแล้ว

คือวันที่ผมเห็นลูกเมียกินเข่า

วันนั้นผมรู้สึกตัวว่าผมเป็นพ่อที่แย่มาก
บ่มีความรับผิดชอบในครอบครัว
ทุกวันนี้ผมยอมลำบากตากต่ำทำงานทุกอย่าง
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
ให้สมกับที่ลูกเฮ็ดให้ผมได้พ่อดีเด่น
ครอบครัวผมมีอาชีพสารเข่งขายครับ
ฉันอยู่กินกับแฟนมาประมาณสามสิบปี
กินแต่เหล้างานการไม่ได้ทำ
เมียเขาทำงานคนเดียวครับ

พอกินหมดแล้วผมก็ หลับ
ตื่นขึ้นมาก็บังคับเมียให้ไปซื้อมาอีกครับ
จนกระทั่งมันไม่มีเงินซื้อไปเซ็นหลังคา

กินจนไม่เป็นผู้เป็นคนนะครับ

ถ้าไม่ได้ดั่งใจเขาเขาจะตี

น้อยใจที่ว่าเขาไม่ได้ห่วงลูกห่วงเมีย

ความ

บางทีแม่เขาเอาแตงกวากับน้ำปลามาให้กินกับข้าวอย่างนี้ค่ะ
สภาพครอบครัวตอนนั้นแย่มากครับ
ก็สงสารแม่แม่ทำงานอยู่คนเดียว
เวลาไปโรงเรียนบางทีก็ไม่มีเงินไปโรงเรียนครับ
เสียใจเหมือนกันที่ดูแลลูกได้แค่นี้
ผมก็รู้สึกสลดใจครับ
ลูกจะโตไปวันข้างหน้าแต่ผมสร้างอนาคตอะไรให้เขาไม่ได้เลยครับ
เพื่อนฝูงก็ล้อว่ามีพ่อขี้เมา

ผมก็เลยตัดสินใจเลิกหักดิบเลย
ตอนเลิกเล่าใหม่ร่างกายผมก็ไม่ไหวครับ
เพราะมันไม่ได้กินข้าวกินปลามานาน
ก็จะสั่นทุลนทุลาย

เก่งบ้างกินข้าวไม่ได้
หนูก็ช่วยเช็ดตัวให้พ่อหาข้าวให้พ่อ
ผมกินข้าวไม่ได้เขาก็เอาน้ำสาวข้าวมาให้กินครับ
เขาก็กินได้นิดหน่อยกินแล้วเขาก็อ้วก
เราก็สงสารเขาอยากให้เขาเลิกให้ได้
เผื่อครอบครัวเผื่ออนาคตของลูกข้างหน้า
เราก็พยายามดูแลเขาค่ะ
สุดท้ายครับผมก็เลิกเล่าได้ครับ
ก็หันมาทำงานทำการตั้งหน้าตั้งตาสารเข่ง
เข่งไอ้ไม้ไผ่มันก็เริ่มขายไม่ค่อยได้ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจไปกู้ทกศมาก็เอามาลงทุนครับ
ลูกไม้ประดับพวกจำปีพวกโมก
พอเริ่มปลูกต้นโมกขายครั้งแรก

พอทำได้ปีสองปีต้นโมกราคามันตกลง มาเรื่อย

เป็นหนี้เป็นสินประมาณแสนสี่แสนห้านี่แหละครับ
เลิกจากปลูกโมกก็หันไปรับจ้างทำหลุมโมก
ใส่โมกแต่งโมกแล้วก็ใส่ขี้ไก่
เวลาหนูว่างนะคะก็คือต้องไปช่วยแม่ทำงานค่ะ
ผมก็ช่วยขุดช่วยเข็นตัดแต่งแล้วก็ขัดไซครับ
เขาจะให้ค่าจ้างตกวันหนึ่งก็ประมาณสองสามร้อยบาทนี่แหละครับ
มันก็ไม่ค่อยพอใช้ครับ
ผมก็ต้องไปหาอาชีพอื่นเพื่อมีรายได้เสริมครับ
ผมก็ไปขอซื้อลำไม้ไผ่เขาครับไปตัดมาทำด้ามไม้ฝาดขาย
ผมก็ไปช่วยพ่อเขาดึงไปกองรวมครับ
เห็นพ่อเขาลำบากก็อยากจะแบ่งเบาพ่อบ้าง
ก็ขายท่อนละสองบาทกว่าบาทกว่าแล้วแต่ไม้ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งผมก็จะมีรายได้เสริมจากการทำด้ามไม้ฝาด
ประมาณ สามสี่พัน บาทนี่ครับ
ทุกวันนี้ผมก็จะตื่นมาหกโมงเช้ามานั่งเหล่าไม้ไผ่กับพี่
พอหกโมงครึ่งก็จะอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน
กลับมาห้าโมงเย็นก็มาช่วยพ่อกับแม่เราเหมือนเดิมค่ะ
จนถึงประมาณหกโมงค่ะก็ไปช่วยกันทำกับข้าว
ลูกผมสองคนเขาจะช่วยผมทำงานมาตั้งแต่เขาเล็กอยู่ครับ
เขาเป็นเด็กดีครับอยู่ในโรงเรียนเขาก็ไม่เกเลครูทุกคนรักเขาหมดครับ
สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดคือเขาทำให้ผมได้ตำแหน่งพ่อดีเด่นครับ
ลูกชายได้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับลูกสาวปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับ
ผมก็จะทำความภาคภูมิใจให้ลูกว่าพ่อจากคนชั่วคนเลวมาก็จะเป็นคนดีให้ได้ครับ
ผมก็รู้สึกเสียใจครับไอ้ที่ว่าผมไม่น่าจะไปหลงทางนานขนาดนั้นครับ
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งผมก็จะเอามาลงทุนปลูกไม้ประดับครับ
อย่างเช่นจำปีพวกลำดวนพวกพิกุลพวกหูกระจงแบบนี้ครับ
มันก็จะดีกว่าเราไปหารับจ้าง
ผมก็จะไปใช้หนี้ใช้สินเขาให้หมด
แล้วถ้าว่ามีเงินเหลือผมก็จะเก็บไว้ส่งลูกเรียนตามความฝันเขา
หนูก็จะตั้งใจเรียนค่ะอยากจะสอบพยาบาลให้ได้ค่ะ

ผมก็มีความฝันว่าอยากเรียนต่อโรงเรียนการไฟฟ้าให้จบชีวิตครอบ
มันก็จะดีขึ้นตรงที่มีเงินมาช่วยบ้าง
ผมก็จะส่งเขาให้ไปถึงฝั่งฝันให้ได้ครับ

ต้อนรับครอบครัวของพ่อโพธิจากจังหวัดปราจินบุรีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนที่พ่อติดเหล้านี่พ่อติดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เริ่มกินมาก็ประมาณอายุสิบห้าสิบหกครับ
ก็ไปกับเพื่อนอย่างนี้ไปเที่ยวไปงานไปอะไรก็จะกินเหล้ากันทุกวันนะครับ

เถียงว่าถึงกินได้ก็ไม่ติดแบบนี้ครับ
มันหนักสุดตอนอายุประมาณเท่าไหร่

เคยบังคับตัวเองไหมว่าไม่อยากยุ่งแล้วไม่อยากกินแล้วอะ
เคยครับแล้วก็ลองหลายรอบแล้วครับ
แต่ว่ามันก็ได้ไม่นานก็หันกลับมากินอีกครับ

ตอนที่เจอกันใหม่นั่นน่ะแม่พ่อเขาติดเหล้าอย่างนี้ไหม?

แต่พออยู่กันมาเรื่อยเขาก็ติดหนักเข้าเรื่อย
ตอนที่แม่เวลาที่เห็นพ่อกินเหล้าหนักเนี่ยแม่มีความรู้สึกยังไงบ้าง?
ก็มีความรู้สึกว่าสงสารเขามั่งแล้วก็ไม่อยากอยู่กับเขาแล้ว
เพราะอะไรทำให้คิดว่าเฮ้ยเลิกดีกว่า
คือเราไปหาให้เขากินไม่ได้เขาก็จะมาทุบตีเรา

คือเขาจะไล่ออกหมดเลยเขาไม่ให้อยู่
เขาจะอยู่คนเดียวข้าวก็ไม่ได้กิน
คือเขาไม่ให้กินกินข้าวอยู่ดี
ถ้าเขาอยากไปให้เขาจะไล่ออกเขาก็คือไล่ออกไปเลย
แสดงว่าน้ำกับเต่าก็ต้องเห็นภาพที่พ่อตีแม่

ก็สงสารแม่ค่ะก็ไปยกมือขอบอกว่าพ่ออย่าทำแม่ค่ะ

โกรธครับเพราะพ่อก็เป็นพ่ออยู่ดี
อะไรเหตุการณ์อะไรที่ทำให้พ่อคิดเลิกเล่า
ผมไปยืมเงินพี่ชายร้อยหนึ่งเขา
ไม่ให้เขาชี้หน้าด่าผมก็บอกไอ้น้ำหน้าอย่างมึงชาตินี้ไม่เจอเงินหมื่นครับ
ก็เลยมานั่งคิดก็ไม่ได้กินมาตั้งแต่ในท้องนะแม่ก็ไม่ได้
ป้อนก็กินเอาป้อนข้าวป้อนกล้วยเหมือนกัน

แล้วอีกอย่างหนึ่งที่กลับเข้ามาในบ้าน
มาเจอภาพลูกกับเมียเหรอ

กับแตงกวาคลุกน้ำปลา

คนดูถูกแล้วมาเจอสภาพลูกสภาพเมียเป็นแบบนี้

ก็เลยตัดสินใจหักดิบเลิกเด็ดขาดเลยครับ
การที่หักดิบนะผมเห็นมาหลายคนแล้วนะ

มันก็เป็นนะครับแบบมันกินข้าวไม่ได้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

ที่ว่าลูกทำได้ครับ ตาม

พ่อสอนว่าอยู่อย่างคนจนอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ
ก็คือว่าเราจะไม่ดูถูกคนอื่นค่ะ

เราจะทำด้วยตัวของเราเองค่ะ

พ่อครับแล้วตอนนี้รายได้ของเรามาจากไหนอะครับ
หลับบางครั้งเขาจะเอาออกก็เหมาทั้งกอครับ ครับ เหมาทั้งกอ แล้วพ่อกอนึงอะพ่อตัดได้ได้ประมาณเยอะ
มันถ้าว่ากอใหญ่มันก็จะได้ร้อยฝลำอย่างเงี้ยครับถ้าว่า
บางกอมันก็สามสิบสี่สิบลำแบบนี้ครับ

หนึ่งได้สักกี่ลำนะพ่อมัดหนึ่ง

เอ่อมันจะแบบว่าเวลาเรากวาดเราจับอะค่ะ อ๋อ
มันไม่เรียบ หนูก็ต้องทำให้มันเรียบไอ้หนามคมอะไรอย่างนี้ก็ต้องเหลาเอาออกเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะ

ช่วยกันสองคนพี่น้องหนูทำเป็นตั้งแต่กี่ขวบ
ทำเป็นตั้งแต่อยู่ประถมแล้วค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลยค่ะ

ก็กลับมาจากโรงเรียนนะคะแล้วก็เหลา แล้วก็ไปทำกับข้าวกับพ่อแล้วก็มาเหลาอีกค่ะแล้วค่อยนอน

แล้วมีไปช่วยพ่อแม่ทำอะไรอีกไหม
หนูจะเป็นคนไปช่วยแม่ตัดแต่งโมกค่ะใส่บ้างทำหลุมบ้างค่ะ

ถ้าเหลาไม้เสร็จก็จะไปช่วยพ่อดึงไม้ครับแล้วก็เอาไปกองเรียง
ช่วยเนอะตอนนี้กำลังแกก็จะได้อะไรแบ่งเบาได้ลูกเท่ากับออกกำลังกายกันไปด้วย
แม่เห็นบอกว่าที่บ้านของเราในตอนนี้ที่มันเกิดวิกฤตก็คือมีหนี้ด้วยเหรอครับ

ก็กู้มาลงทุนเกี่ยวกับต้นไม้

กู้ทกศมาประมาณแสนสี่แสนห้าเนี่ยค่ะ
แสนสี่แสนห้าค่ะแล้วส่งไปเท่าไหร่แล้วแม่

ปีละหมื่นกว่าบางทีหาไม่ทันก็ไปไปกู้กองทุนหมู่บ้าน
ปีนึงไม่ส่งเขาเขาก็จะทบไปอีกปีนึงมันก็จะหนักขึ้น

พ่อพ่อจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ก็จะเอาไปทำไม้ประดับแล้วก็จะเอาไปใช้หนี้ใช้สินเขาให้มันหมดครับ
แล้วก็จะส่งลูกเรียนตามความฝันของเขาครับ
นะครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ

คุณผู้ชมครับเหล้าคือน้ำเปลี่ยนชีวิตไม่มีใครดีขึ้นเพราะเหล้า
ถ้าคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนชีวิตความรักเท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้
อย่างที่แม่เต่าและลูกใช้ความรักเปลี่ยนชีวิตพ่อโพธิได้สำเร็จ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อโพธิจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับจะเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
มากู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อพิชิตเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวกันมาดีไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อโพธิมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้เดี๋ยวพ่อดูก่อน
ถ้าพ่อมั่นใจเรื่องไหนพ่อตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่หนึ่งตัดไม้ไผ่
เรื่องที่สองจังหวัดปราจีนบุรี
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี

เรื่องตัดไม้ไผ่
โจทย์เรื่องตัดไม้ไผ่ในวันนี้นะครับ
พ่อน่าจะถนัดและเชี่ยวชาญนะพ่อนะ
พ่อจริงแล้วพ่อมีพื้นฐานของการตัดไม้ไผ่มาจากไหน
ก็ ตัดมาตั้งแต่เด็กครับสมัยก่อนสารเข่งครับ
มันต้องตัดสารเข่งสารอะไรก็เลยมาถ่ายทอดให้กับแม่นี่
แล้วก็สารพวกนี้มาอยู่โดยตลอดนะครับ
ตอนนี้ตัดไม้ไผ่เนี่ยพ่อเอามาทำอะไรครับ
เอามาทำด้ามไม้ฝาดครับ

ตอนนี้รายได้หลักของเรานี่จะว่ามาจากด้ำไม้ขวาดได้ไหม

ตอนนี้ไม้ไผ่อะครับพ่อไม้ไผ่มันพอกับความต้องการที่พ่อจะทำไหม
มันก็เราก็ไปหาซื้อตามบ้านครับบางสวนเขาก็ขายให้บางสวนเขาก็ไม่ขายครับ

ก็ถ้าทำเป็นหมดทุกคนครับถ้าว่าเสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้ไปทำงานโรงเรียนเขาก็จะไปช่วยกันครับ
ลูกชายไปช่วยดึงช่วยลิแบบนี้ครับ
คือทั้งช่วยดึงช่วยตัดไม้ไผ่เอามาแล้วก็มาเหลาเป็นท่อนก็แล้วแต่นะ
เอาละฮะเกี่ยวกับเรื่องตัดไม้ไผ่นะพ่อนะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เดี๋ยวพ่อจะต้องตัดเป็นด้ำไม้ขวาดนะครับในวันนี้นะตัดสักสองขนาดนะพ่อ
ขนาดมาตรฐานก็คือความยาวสักเจ็ดสิบเซนขนาดหนึ่งแล้วก็สักเมตรสิบ ก็คือหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรก็คือเมตรสิบเซนนั่นเอง
สองขนาดนี้นะต้องการผู้ช่วยไหม

ผู้ช่วย
ของเราเป็นอย่างนี้ฮะโจทย์ของเราก็คือตัดไม้ไผ่ให้ได้ความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรและหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรอย่างละสิบแปดท่อนภายในเวลาสามนาที
ผมตัดไม้ไผ่เป็นอาชีพครับไอ้ตัดตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นผมตัดได้วันละร้อยกว่าลำครับ
พอได้ผมได้ยินโจทย์ข้อนี้ผมมั่นใจมากครับทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ระวังมือด้วยนะ
ระวัง
มือด้วยนะครับ

สิบแปดแล้วพ่อ
สิบแปดแล้ว
สอง

สิบแปด

อันซ่อน

สิบแปด

อันซ่อน

เก้าสิบ

หกสิบเจ็ดอีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่ง สิบแปด พ่อ พ่อ ครับ

อันยาวเนี่ยนะแทบจะเป็นฝีมือพ่อแบบล้วนเลยนะ

สอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้าอัน
เกินทำไมจะทำเกินทำไม

ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ

ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ด้านหลังหนังสือการ์ตูนปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนี้คือเล่มที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่งเล่มที่สองตัวเลือกที่สองเล่มที่สามตัวเลือกที่สามเล่มที่สี่และตัวเลือกที่สี่เล่มที่ห้า
อยู่บ้านนี้มาสามสิบปีแล้วค่ะ ลูกซื้อการ์ตูนมาไม่เคยได้ดูของลูกเลยและไม่เคยได้อ่านด้วย
แม่ก็เพิ่งจะเคยเห็นเต็มๆก็ที่รายการนี้แหละค่ะไม่มั่นใจเท่าไหร่เป็นกำลังใจให้แม่ตอบให้ถูกด้วยนะคะ
เอาข้อสองเล่มที่สามค่ะ ตัวเลือกที่สองเล่มที่สามครับ
ขอให้โชคดีแม่ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องน้ำแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
สามเรื่องนี้ก็คือจังหวัดปราจีนบุรี วง บี ที เอส และไทยรัฐทีวี

วง บี ที เอส ครับขอเชิญน้องน้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องน้ำเราเป็นแฟนของวง วี ที เอส เหรอลูก

เพราะว่าเป็นวงดนตรีของเกาหลีหลายคนก็น่าจะรู้จักดีนะ
เราติดตามพวกพี่เขามานานแค่ไหนแล้วลูก

ชอบคนไหนมากที่สุด ชอบจีมินค่ะ
ทำไมถึงชอบล่ะลูก อ่าเขาน่ารักค่ะ
นะแม่เลือกเรื่องนี้ให้น่าจะตรงกับใจหนู

ขอให้โชคดีนะพร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งคริสตศักราช
ตัวเลือกที่สองคริสตศักราชสองพัน
ตัวเลือกที่สามคริสตศักราชสองพันสิบห้า
และตัวเลือกที่สี่คริสตศักราช สองพัน

พอได้ยินโจทย์ข้อนี้รู้สึกสบายมากเลยค่ะ
เลือกข้อหนึ่งค่ะคริสตศักราชสองพันสิบสามค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งคริสตศักราชสองพันสิบสามครับ
น้องน้ำตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านเพียงหนึ่งคนนะครับ
หนูจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องชายขึ้นมาตอบ

ก็คือเรื่องจังหวัดปราจีนบุรีและไทยรัฐทีวี
เลือกเรื่องจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

ขอเชิญน้องเต๋ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เต๋าเกิดจังหวัดปลาจีนไหมครับ

ปลาจีนมีสถานที่ที่โดดเด่นอะไรบ้างครับ
โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
แล้วปลาจีนนี่เห็นบอกว่ามีน้ำตกเยอะด้วย

น้ำตกวัลลี น้ำตกทานทิพย์ น้ำตกวังบ่อ แล้วก็แก่งหินเพลิงครับ
ที่พูดมานี่น้ำตกไหนสวยกว่ากัน

มีอะไรกับน้ำตกทันทิพย์หรือเปล่าครับ?

คำถามเกี่ยวกับน้ำตกนี่แหละลูก
เพราะฉะนั้นสมาธิต้องดีนะครับจังหวัดปลาจีนบุรีนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้ำตกใด อยู่ต่างอำเภอกับตัวเลือกอื่น
ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำตกห้วยขมิ้น

น้ำตกที่นอกอำเภอผมไม่รู้จักเลยครับ
ก็จะได้ยินจากพ่อบ้าง
ชื่อน้ำตกเหวยายอ่ำพอได้ยินโจทย์ข้อนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแต
เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าครอบครัวของพ่อโพธินะครับจากปราจีนบุรีจะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมดเลยสี่ข้อ
คว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
วินา
ที่ต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อโพธินะครับจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้ ห้าพัน บาท สองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

เวลาหนูว่างนะคะก็คือต้องไปช่วยแม่ทำงานค่ะ
กลับมาห้าโมงเย็นก็มาช่วยพ่อกับแม่เราเหมือนเดิมค่ะ
จนถึงประมาณหกโมงค่ะ

หนูก็จะตั้งใจเรียนค่ะ อยากจะสอบพยาบาลให้ได้ค่ะ

เลือกข้อหนึ่งค่ะคริสตศักราช สองพันสิบสาม ค่ะ

ถูกครับ
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อครอบครัวของพ่อโพธินะครับจากปลาจีนบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ลุ้นกันต่อเลยนะครับจากเรื่องที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่องตัดไม้ไผ่ครับ
เดือนเดือนหนึ่งผมก็จะมีรายได้เสริมจากการทำด้ามไม้ฝาดประมาณ สามสี่พัน บาทนี่ครับ
สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดคือเขาทำให้ผมได้ตำแหน่งพ่อดีเด่นครับ
ผมก็จะทำความภาคภูมิใจให้ลูกว่าพ่อจากคนชั่วคนเลวมาก็จะเป็นคนดีให้ได้ครับ
ผมก็รู้สึกเสียใจครับไอ้ที่ว่าผมไม่น่าจะไปหลงทางนานขนาดนั้นครับ
ผมก็จะส่งเขาให้ไปถึงฝั่งฝันให้ได้ครับ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือตัดไม้ไผ่ให้ได้ความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตร
และหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรอย่างละสิบแปดท่อนนะครับภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันนะครับว่าพ่อทำได้หรือไม่ได้ครับ
ใจใจใจใจ

ต้องยกความดีความชอบให้พ่อจริงนะครับแต่ว่าแม่ก็ช่วยสุดตัวนะ
ไอ้ที่เราห่วงน่ะเราห่วงอุบัติเหตุมากกว่าเพราะว่ามันเลือดแข่งกับเวลาด้วย
แต่ว่าพ่อกับแม่คือมืออาชีพแล้วเราเห็นเลยว่าเขาทำเป็นจริงนะครับ
เวลาที่เราให้ว่าสามนาทีนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของพ่อโพธิจากปลาจีนบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่อง จังหวัดปลาจีนบุรีครับ
สภาพครอบครัวตอนนั้นแย่มากครับก็สงสารแม่ แม่ทำงานอยู่คนเดียว
เวลาไปโรงเรียนบางทีก็ไม่มีเงินไปโรงเรียนครับ
ผมก็มีความฝันว่าอยากเรียนต่อโรงเรียนการไฟฟ้าให้จบชีวิตครอบครัว
มันก็จะดีขึ้นตรงที่มีเงินมาช่วยบ้าง
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือน้ำตกใดอยู่ต่างอำเภอกับตัวเลือกอื่น
ตัวเลือกที่สามครับน้ำตกส้มป่อย

ถูก
ถูก
ครับ น้ำตกไหนที่ไม่ได้อยู่ในอำเภอเดียวกัน
คำตอบที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือน้ำตกห้วยขมิ้นครับ
ซึ่งคนละอำเภอกับตัวเลือกอื่นนะฮะ
น้ำตกเหวอีอ่ำน้ำตกส้มปล่อยและน้ำตก

เงินแสนอยู่อีกหนึ่งข้อนะครับ

บ้านของเราครับ

กว่าใบสามสิบกว่าใบรายได้ก็พออยู่ได้
อยู่กันมาได้ประมาณสักสี่ห้าเดือน
เขาก็เริ่มกินเหล้าแล้วงานก็ไม่ทำ
ได้ตังค่าสารเข่งมาก็ต้องเอาไปซื้อเหล้าให้เขากิน
เราก็สงสารเขาอยากให้เขาเลิกให้ได้
เผื่อครอบครัวเผื่ออนาคตของลูกข้างหน้า

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ด้านหลังหนังสือการ์ตูนปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนี้
คือเล่มที่เท่าไหร่

ถูก

แต่เรากำลังลุ้นเงินแสนกันอยู่ในข้อนี้นะฮะ
ผิดนะครับ

ครอบครัวของพ่อโพธิจากปลาจีนบุรีครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก

สามารถได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกสองดอก
แล้วไขตู้กุญแจดอกที่หนึ่งจะเป็นใครครับ

และกุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ

ถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันที

แต่ตอนนี้หนูจะต้องเลือกก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที

ใช้เวลาที่มีให้มีค่ามากที่สุด

เก่งมาก
เรามาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามกันครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่น
หมื่น
ดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งกันเลยนะครับ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

ครอบครัวของพ่อโพธิจากปลาจีนบุรีนะครับ

พ่อครับพ่อคิดว่าจะนำเงินทุนนี้ไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ
ก็จะเอาไป ลงทุนซื้อไม้ด้วยก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ให้ส่งให้เขาเรียนครับ
ก็คือขยับขยายในเรื่องกิจการกันก่อนเนอะ
มันจะได้มีรายได้เข้ามาช่วยทั้งครอบครัวเรานะครับ
และส่วนหนี้สินที่เราเป็นกันอยู่เนี่ยก็ค่อยผ่อนชำระเข้าไป
แต่ก็คุยกับเขานะแม่เนาะว่าเราไม่ได้หนีหนี้แต่ว่าขอเวลาเราอีกสักหน่อยหนึ่ง
แต่วันนี้นะครับถ้าเผื่อว่าออกรายการเนี่ยหลายคนก็คงจะเป็นสักขีพยานได้ว่า
เราตั้งใจที่จะใช้หนี้เขาจริง
คุณผู้ชมครับในชีวิตของคนเราผิดพลาดกันได้
แต่ถ้าผิดแล้วรู้จักการเรียนรู้แก้ไข
เห็นความผิดพลาดนั้นเป็นครูชีวิตเราต้องดีขึ้น
และวันนี้ครับครอบครัวของพ่อโพธิครับมาบอกเล่าให้เราได้เห็นแล้วว่า
ไม่มีคำว่าสายถ้าหากว่าเราต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่
มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพ่อโพธิได้มีแรงสู้ต่อ
ด้วยกำลังใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวของพ่อโคตรไว้ด้วยครับ

วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวมากนะครับที่มาในรายการของเรา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตาชื่อจำเนียนอาชีพขายน้ำแข็งไส้
ขายมาสามสิบปีแล้ว
ลูกไม่อยากให้เขาขายเพราะพ่อมีโรคประจำตัว
ใจสู้ ไม่ไปก็ไม่มีกินที่ห่วงมากที่สุดนะ ก็คือที่ดินนะครับ
เขาบอกว่าถ้าส่งไม่ไหวก็จะเอาคืน
ทำน้ำแข็งใสจำนวนสิบแก้วภายในเวลา

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้